ครับ คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะมีคุณแม่อายุสามสิบนะคะท้องลูกคนที่สองแล้วแล้วก็ปวดท้องใกล้คลอด แจ้งกู้ภัยมารับแต่พอเดินถึงหน้าบ้านโอ้โหไม่ไหวค่ะแค่หน้า บ้านก็ไม่ไหวแล้วต้องคลอดเดี๋ยวนั้นค่ะ อ่า ทำไมฮะ

ไม่เอาขาเหยียบเลย ขาเหยียบนะขาเหยียบ เหยียบ

นี่นะคะเมื่อเช้านี้เองที่บ้านพักคนงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะคะ
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

ยิ้มเลยน่ารักมากเนอะ
คือกู้ภัยสว่างเมตตาพิมายจังหวัด นครราชศรีมาลงพื้นที่ไปช่วยนะคะเก่งจังเลย เก่งจัง เลย
เพราะว่าได้รับแจ้งจากนายวิรัติคู่พิมายอายุยี่สิบหกบอกว่าให้มารับภรรยาหน่อย

พอมาถึงหน้าบ้านนะคะเดินออกมาปุ๊บคือไม่ไหวแล้วต้องคลอดแล้วนะคะ
ขึ้นรถก็ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วค่ะต้องคลอดเดี๋ยวนี้ค่ะ
จุธามณีทองดีอายุสามสิบค่ะก็เลยต้องคลอดหน้าบ้านเลยนะคะ
โอ้โหโชคดีเจ้าหน้าที่ก็มาถึงเร็วด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นกู้ชีพโรงพยาบาลพิมายนะคะไปถึงก็ช่วยเลยนะคะ
ปฐมพยาบาลทำคลอดทั้งแม่ทั้งเด็กปลอดภัยดีค่ะ
ก็นำตัวขึ้นรถฉุกเฉินทะเบียนรถขอไข่รอเรือห้าหกเจ็ดศูนย์นครราชศรีมา
ส่งโรงพยาบาลพิมายนะคะนี่คือลูกคนที่สองนะคะ
ลูกสาวนะฮะ ปลอดภัยดีค่ะ
พี่ก็พี่สาวเหมือนกันก็ตัวนิดนึงยืนดูน้องอยู่ใกล้แถวนั้นนั่นแหละ นะคะ